ก็ เสียงยังไม่ค่อยชัด มาก ได้ยิน เสียงหัวใจ ด้วย

ไว้ประมาณ ร้อยสิบเก้า ครั้ง ต่อนาที ยังยังอยู่ในขั้นขั้นการพัฒนา ครับ